คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันแล้วนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาตีสองสิบเจ็ดนาทีด้วยอาการสงบนะครับ
ซึ่งทางคุณพ่อเองนะครับตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งถึงเวลานี้

บอกคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้นอนเลยทั้งคืนนะครับ
กระทั่งตอนนี้ก็ต้องจัดการเรื่องของงานศพของลูกนะครับ
ในขณะที่ช่วงเวลาของน้ำตาลที่เสียชีวิตลงนั้น
คุณพ่อได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเผยแพร่ข่าวสารให้ประชาชนได้รับรู้นะครับ
ว่าลูกสาวของคุณพ่อนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ
หรือว่านางสาวบุษรันทองชิวนะครับ
โพสต์ภาพออกมาแบบนี้เมื่อคืนนะครับ
โดยเป็นภาพของน้องน้ำตาลที่สวมหมวกปีกกว้าง
โทนภาพก็เป็นโทนสีขาวดำ
แล้วก็มีการระบุข้อความบอกว่า
ลูกน้ำตาลบุษรันทองชิวจากไปแล้วอย่างสงบและสวยงาม

ด้วยความปรารถนาดีของครอบครัว
ได้อนุญาตให้ทางทีมแพทย์สิริราช
นำชิ้นส่วนภายในของน้องน้ำตาลบางชิ้น
ทางแพทย์สงสัยไปศึกษาชนะสูตรต่อไป
เพื่อวันข้างหน้าจะได้มีวิธีการรักษา
หากมีใครที่มีอาการแบบเดียวกับโรคน้ำตาล
ทางครอบครัวพ่อแม่พี่สาวน้องสาว
ขอบคุณทุกท่านที่ห่วงใยน้ำตาลบุษรันมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
โรคน้ำตาลสงสารลูกจับใจ
น้ำตาลเดอะสตาร์ไม่ดื่มไม่เสพ

ก็เป็นการโพสต์ของคุณพ่อวิโรธนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการโพสต์ทั้งของพี่สาวของคุณน้ำตาลก็คือคุณน้ำพึ่ง
รวมถึงน้องสาวของคุณน้ำตาลที่อยู่ต่างประเทศ
ก็มีการโพสต์เรื่องราวในเฟซบุ๊ก
อาลัยรักถึงน้ำตาลเดอะสตาร์แล้วก็การสูญเสียคนในครอบครัวไปนะครับ
ขณะที่เมื่อวานี้มีทั้งเพื่อนในวงการ
แล้วก็แฟนคลับที่ไปติดตามอาการของน้องน้ำตาลอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะหน้าห้องไอซียูเพื่อนหลายคนเฝ้ารอตลอดทั้งคืน
จนกระทั่งทราบข่าวว่าน้ำตาลเสียชีวิตแล้วนะครับ
ไปดำเนินอาการตามศาสนาต่อไปนะครับ
ก็เข้ามาแสดงความเสียใจกับครอบครัว

ติดตามผลงานของน้องน้ำตาลมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่
แล้วก็ประทับใจในบทบาทหมวดรัน

ที่น้องมาจากไปอย่างรวดเร็ว
พร้อมกับขอให้น้องไปสู่สุขตินะครับ

หลังจากที่คุณพ่อได้มีการโพสต์
ถึงการเสียชีวิตของน้องน้ำตาลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ